ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นนะครับ
มาดูว่าคืนนี้มีอะไรสนุกมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง

ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นประธานเปิดงานเที่ยวชมวัดศึกษาประวัติศาสตร์
และพระยานุมาตรพระเทพราชาวัดกุดีทอง
บรรยากาศแสนอบอุ่นเพราะผู้ร่วมงานกว่าห้าร้อยคน
ร่วมใจแต่งชุดไทยย้อนยุค
และมีพระมหาภัยรัฐขันติสาโร
เจ้าอาวาสวัดคอยบรรยายพระราชประวัติของพระเทพราชา
รวมถึงความเป็นมาของพระยานมาศ

ที่พระเทพราชาทรงบูรณะและเสด็จมาประกอบพิธี

ทั้งนี้วัดและจังหวัดมีแนวความคิดจัดสร้างอนุสาวรี
ไว้เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรแห่งคุณงามความดีของพระเทพราชา
ประดับไว้บนแผ่นดินถิ่นเกิดของพระองค์
ที่ได้สดับตรับฟังคือเทศแหล่ทำนองอีสานบ้านเฮา
บอกเล่าเรื่องราวความรักของสาวงามนามว่าลีลาวดีกับเลวตะหนุ่ม
ที่ฝ่ายชายตัดใจออกบวชจนลีลาวดีสุดช้ำรักออกติดตาม
หวังได้ชายกลับคืนมาครั้นได้ฟังเทศ
นางก็ดวงตาเห็นธรรมกลับกลายเป็นภิกษุณีในเวลาต่อมา
อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นจะให้ดีก็ต้องมีส่วนร่วม

นี่ขนาดพี่เขาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งยังขนาดนี้
ถ้าไปเปิดกิจการรถแห่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะนี่